คุณจิติอยู่ในสาย เดี๋ยวคุยเลยนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะติดต่อกันไม่ได้อีก
สวัสดีครับคุณจิติครับสวัสดีครับ

คุณจิติฮะยังไงขอพูดคุยกันหน่อยกันแล้วกัน
ตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
เอาในมุมของคุณจิติลองเล่าให้ฟังหน่อย
หายพี่หมดเลยไม่เหลืออะไรแล้วพี่
เงินที่เก็บมาคือหมดแล้วผมก็ตามหาเงินผม

ผมก็ไม่ตั้งใจที่จะทำร้ายเขาเลย
พี่ฟังนะผมไปธนาคารทั้งสองเที่ยว
ผมเพิ่งพยายามหาเงินตามตามเงินผม
เข้าใจไหมครับ
นี่ร้องไห้อยู่ใช่ไหมเนี่ย คือ เครียดมากคุณคุณจิติบอกว่าคุณจิติทำเงินหาย
ใช่ไหม เคยโอนเงินผิด
โอนเงินผิด โอนวันไหนวันที่โอนเงินผิด วันที่เจ็ดธัน ครับ วันที่เจ็ดครับ

ไม่ได้ชื่อของทางน้ำเขาที่ว่า

แต่ผมพยายามถามว่าใช่

ไม่เจอแล้วจนผมทำอะไรไม่ได้แล้วทีเนี้ยผมก็ต้องนั่งนั่งคิดแล้ว
เพราะผม ผมก็ไม่รู้หาทางไหนเหมือนกันพี่ผมก็ต้องนั่งรอ แล้วทำ
แล้วทำไมคุณจิตติถึงคิดว่าไอ้ที่ว่าโอนไป ไปให้ใครก็ไม่รู้หรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถึงถึงเป็นเป็นคุณน้ำที่เขาเอาไปอะเก้าหมื่นอะ
ผมไม่ได้เข้าหาว่าเขาเอาไปผมถามผมว่า ผมโอนเข้าไปในบัญชีคุณหรือเปล่า
ผมถามเขาเฉยผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาเอาไปนะครับ
อ่าโอเคอ่า คุณจิติ ยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาว่าน้ำเนี่ยเขาเอาไปแค่ถาม ว่าโอนเข้าบัญชีเขาหรือเปล่า ทำให้เราอย่าง เดียวครับ ครับ
ใช่ครับเพราะผมก็ไล่ถามทุกคนที่มีธนาคารออมสิน อือฮึไม่ใช่ผมไม่ไล่ถาม
แต่ทีนี้ทางน้ำเขาบอกว่าก็ก็ได้เห็นสลิปแล้วได้เห็นแอปอะไรต่างนานาแล้วแล้ววันที่เจ็ดเราก็ไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำไม่ได้มานวดอะไรกับเขาเลยเนี่ย
แล้วแล้วทีนี้คือยังไม่เชื่อเหรอว่าเขาไม่ได้เงินเก้าหมื่นไปจากคุณจิติจริง
ผมผมเชื่อแล้วครับตอนนี้ผมก็เชื่อ ผมก็มานั่งคิดทุกเออเราไม่อาจจะจำผิดจำอะไรผิดเนี้ยผมก็ต้องขอโทษเขาด้วย อันนี้ผมขอโทษจากความจริงใจเลย
จำไม่ได้เลยเหรอ แล้วมันยัง ไงโอ้ย คนโอนเงินตั้งเก้าหมื่นนี่แสดงว่ามีเงินอยู่เยอะนะคุณจิติ ใช่ครับใช่ครับเพราะมันหลัง
เงินในบัญชีอะครับมันมีอยู่แค่นั้นเองครับ

อืม
ปกติคุณจิติทำทำอะไรที่ไหนพอจะเล่าให้ฟังกันได้ไหมเราจะได้ช่วยกันไล่ว่าเออ
ผมไม่ค่อยรู้หนังสือผมจบแค่ป หก เองผมบอกไว้ก่อนเลย ไม่ไม่
ไม่ใช่อายุ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่

มีครอบครัวแล้วทีนี้โอ้โหเงินหายไปเก้าหมื่นเลยทีนี้ก็เครียดเลยใช่ไหม

ผมยังไม่กล้าบอกเขาเลยครับยังรอเพราะเขาบอกให้รอภายในสามสิบวัน
พอเมื่อวานนักข่าวมาถามว่าเหลืออีกสามอาทิตย์ผมก็ต้องรอครับผมก็ต้องรออย่างเดียว ใครรอ

ไปหาธนาคารกับตำรวจว่าเราโอนเงินผิดเก้าหมื่นเขาบอกให้รอสามสิบวันตรวจสอบ

ผมยังไม่รู้เลยครับ
วันนั้นจำไม่ได้เลยเหรอคุณจิติว่าไปไปทำอะไรไปซื้อของไปใช้บริการอะไรยังไง
จำไม่ได้เลยครับจำไม่ได้จริงครับ ถ้าผมจำได้ แต่ว่า
แต่ว่าตอนที่เขาโทรมาเขายืนยันนะคะ
ทีนี้ตอนที่ตอนที่กด กดบัญชีกดโอนเงินอะไรพวกนั้นก็จำไม่ได้เลยเหรอคุณจิติ
ใช่ครับจำไม่ได้จริงครับ

หมื่น สามวันครับวันที่เจ็ดวันรู้สึกอีกสามวันครับ
รู้สึกว่าผมจะไปกดเงินไปกดเงินมาใช้ครับ
คือไม่มีเงินหาย
มาวันที่สิบถึงจะรู้พอรู้ปึ้งเนี่ยมุ่งมุ่งมาที่ทางน้ำเขาเลยเหรอ
ผมไปแจ้งความก่อนครับแล้วผมก็โทรถามน้ำน้ำผมได้โอนเงินผิดไหม

ไม่ค่ะไม่ได้พูดอย่างนี้เลยค่ะ
อยากคุยกับน้ำไหมน้ำเขาขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม

วันนั้นพี่ไม่ได้พูดดีเลยนะคะพี่
พี่โทรมาพี่พูดว่าหนูเป็นผู้ต้องหาเลยนะคะ

น้ำฟังก่อนพี่ไม่ได้หา ไม่ไม่ไม่

หนูก็อธิบายให้เขาฟังว่าหนูไม่ได้เจอเขา
เขาก็ยังพูดในสอนอว่า
เจอหนูวันที่เจ็ดค่ะ
เจอหนูวันที่เจ็ด
แล้วก็บอกว่าโอนเงินให้

พี่บอกว่ากูโอนเงินให้มึง

หนูบอกพี่ฟังหนูก่อนพี่ก็ไม่ฟัง

ร้อนไปหน่อยครับพี่ผมทำอะไรโดยไม่รู้สติแล้ว
ตอนนั้นผมอยากได้เงินคืนเฉยๆผมก็ตามหาทุกคน เข้าใจไหมครับ แล้วทุกคนพี่พูดแบบนี้ไหมคะ

เออพี่ต้องขอโทษน้ำด้วยอันนี้ผมขอโทษจากใจจริงเลย
จริงอะพี่ต้องขอโทษหนูตั้งแต่วันที่พี่โทรผิดแล้วค่ะ
หนูได้พูดกับพี่แล้วว่าขอโทษหนูดีตั้งแต่แรกก็จบ
แต่พี่ไม่มีคำขอโทษแล้วพี่ก็ไม่ได้สำนึกด้วยค่ะ
พี่สำนึกแล้วไง ไม่ค่ะวันนั้นพี่ยังพูดกับหนู
ก่อนที่พี่จะออกขับรถออกไปหนูบอกว่า
ให้พี่ไปสถานีตำรวจกับหนู
พี่พูดกับหนูว่ากูไม่ไปกูจะไปหาเงินเก้าหมื่น
แล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วค่าโทรศัพท์จะซ่อมให้หนูยังไง
พี่บอกว่าเรื่องของมึงจัดการเอาเอง
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยครับ

คุณจิติเอาอย่างนี้ เขาพังอะเดี๋ยวผมจะผมชดใช้ให้ได้ก็ได้ครับเพราะโทรศัพท์เขาก็พังอยู่แล้ว มันพังเป็นเดิมอยู่แล้ว เขา

ถ้าดูในเพจหนูแจ้งอยู่แล้วว่าจอมันแตกด้านนอก
มันยังใช้งานได้อยู่ค่ะ เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยว

คุณจิติเขาบอกว่าเขาอยากขอโทษน้ำ

แต่ทีนี้คุณจิติที่ไปแจ้งความไว้ที่สพคูคศเนี่ยแจ้งข้อหาอะไร
ไอ้นี่ครับโอนเงินผิดครับ แจ้งใคร
แจ้งแจ้งกับน้ำหรือว่าแจ้งใคร
เป็นเป็นคนที่ครับแจ้งเจ้าหน้าที่ครับตามที่สลิปเลยครับ

ไม่ได้ไปแจ้งว่าน้ำเขาเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงช่อกงอะไรไม่ได้แจ้งนะ

แจ้งแค่เรื่องที่ว่าเราโอนเงินผิดแจ้งเรื่องแค่นั้น

ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นจิติคุณจิติเขาบอกว่าเขาอยากขอโทษน้ำ

ไม่รับแล้วค่ะคำขอโทษจริงจริงอะในตอนที่เขาโทรมา หนูเข้าใจนะคะว่าเงินหายเก้าหมื่นอะ ยังเลย
หนูก็ยังบอกเขาว่าให้ขอโทษหนูสักคำเขาก็ตัดสายไปเลยค่ะ
คุณจิติคุณน้ำเขาบอกเขาไม่รับคำขอโทษ
มันต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะเพราะว่า
นะพี่น้ำน้ำเข้าใจพี่ว่าว่าพี่เนี่ยพี่
พี่หนูก็พูดกับพี่ในคลิปเหมือนกันว่าหนูเข้าใจนะว่าพี่เงินหายแต่พี่ต้องใจเย็น
ไม่ใช่ ว่าพี่เข้ามา ทำร้าย ร่างกายคนอื่น ก็คนไม่มีสติ น้ำ
เข้ามาทำร้าย โทรศัพท์ คนอื่นแล้ว พี่ก็ยังกล่าวหามาโดยตลอดเลยนะคะ พี่ไม่ได้ ทำร้ายร่างกายนะ
ไม่มีคำยอมรับเลย คุณจิติ พี่ขอโทษแล้วกันพี่ขอโทษพี่ขอโทษผม มันมันไม่ทันแล้วค่ะพี่ เอาเป็นแบบเดี๋ยว

อนเมือง ได้ครับพี่แต่ว่าขอเป็นอย่างนี้เลยเพราะผมไม่มีกระตังเหลือแล้วตอนเนี้ย ผมก็มีไม่เยอะ น้ำน้ำต้องเห็นใจพี่นะพี่ไม่มีตังค์เหลือแล้วนะ นะ นะ พี่ นะพี่พี่กราบน้ำพี่ก็ยอมให้มันจบกัน ซะ พี่พี่กราบพี่คะ วันนั้น น่ะ พี่ไม่น่าพูดคำ นี้กับ หนู ไม่ มันคำกล่าวมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะพี่วันนั้นน่ะ
หนูมีเงินอยู่พันเจ็ดแล้วหนูต้องจ่ายค่าบ้าน
แล้วก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางแต่วันนั้นอะพี่ทำร้ายหนู
ทำโทรศัพท์หนูพัง แล้วหนูก็ยังต้องมีหนี้นอกระบบ
ที่หนูต้องจ่ายเขาวันนั้นหนูต้องเอา เงิน ส่วนนั้นอะอ่าเดี๋ยวพี่ชดใช้ให
ไปซ่อมโทรศัพท์ แล้วแล้วแล้วหนูแล้วหนูโดนอะไรคะ อ่า
โดนตัดน้ำค่าห้องก็ยังไม่ได้จ่าย
และนี่ก็ยังไม่ได้จ่ายเขาแต่ว่าหนูยังคุยกับเขาได้
พี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะว่าหนูจะต้องเห็นใจพี่
หนูไม่ได้ทำ อะไรผิดนะคะหนูก็แจ้งแต่ แรก แล้ว น้ำอันเนี้ยน้ำ น้ำ
ฟังฟัง เดี๋ยวลองฟังคุณจิติเขาหน่อย
คุณจิติว่ามา พี่จะชดใช้เป็นเงินให้ไอ้ตรงส่วนนั้น
สักห้าพันได้ไหม พี่หยิบยืมเขาก่อน โอ้โห
เพราะผมก็ไม่มีเงินแล้วตอนนี้ผมก็จะไปหยิบยื่นเขามา
ชดใช้ห้าพันนี่คุณจิติหมายถึงเรื่องอะไรบ้าง
ห้าพันบาทมีเรื่องอะไรบ้างอะค่า โทรศัพท์ ก็ เรื่องทุกเรื่องนะครับ
ทุก เรื่องเลย ค่าโทรศัพท์ค่าอะไรรวมทุกเรื่องเออผมก็มีเหลืออยู่แค่นั้นนะครับ
ผมก็เหลือแค่นั้นจริง น้ำว่ายังไงถ้าเขาบอกเขาพร้อมที่ห้าพันบาท
ถ้าจะชดใช้ให้ ไม่ค่ะว่าไปตามกฎหมาย
ว่าไปตามกฎหมาย ใช่ค่ะ ค่าโทรศัพท์อะหนูรับได้พันสาม
แต่อย่างอื่นข้อหาอย่างอื่นหนูว่าตามกฎหมายค่ะ
คือจะมาอ้างว่าตัวเองขาดสติไม่ได้นะคะพี่ น้ำ
น้ำช่วยพี่หน่อยเถอะพี่ขอร้องพี่ไม่อยากเป็น คดี ความ นะ พี่หนูว่าเป็นคน เสีย หายนะคะตาม
จะมาขอร้องอะไร ตามกฎหมายนี่คือยังไงนะ
หมายถึงว่าน้ำน้ำจะเรียกเท่าไหร่หรือว่าดำเนินคดีอย่างเดียว
ตกลงกันที่หลังค่ะไปตกลงกันที่สอนอดอนเมืองว่าอย่างนั้น
ค่ะ พี่ต้องเข้าใจด้วยนะว่า
เมื่อวานนี้พี่จะมานั่งร้องไห้คนเดียวไม่ได้หรอก
เมื่อวานเนี้ย ลูกหนูดูข่าวลูกหนูยังพูดเลยว่า
เขาอะทำร้ายแม่หนูทำไม มันมันเป็นความรู้สึกของเด็กคนนึงอะ
พี่ต้องมาดูว่าดูข่าวแม่ตัวเองอะโดนทำร้ายอะ
แล้วหนูไม่ได้โอนเงินผิด แล้วหนูต้องมานั่งอธิบายกับลูกว่า
อย่าไปโกรธเขาเพราะว่าแม่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทั้งที่ลูกหนูบอกว่ามันน่าจะโดนทำร้ายร่างกายคืนด้วยซ้ำ
พี่ทำร้ายจิตใจเด็กคนนึงที่ต้องมาดูข่าวแม่ตัวเองโดนทำร้ายอะ
มาขอร้องอะไรอีก พี่บอกว่าพี่ต้องการความแบบ
เหมือนพี่บอกว่าพี่โทรหาทุกคนแต่พี่บอกว่าทุกคน
ไม่ได้พูดจากับกับเขาแบบนี้เลย แล้วพี่ก็ยังพูดหาว่าหนูเนี่ย
สมรู้ร่วมคิดกับผู้หญิงคนนั้น
เลยวางแผนมาหลอกเงินพี่อันนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะ
หนูว่าเสียหายทั้งนั้นอะพี่ อันนี้พี่เขาต้องขอโทษนะก็พี่บอก พี่ไม่ได้โทรมาขอโทษ

ครับ อ้าวคำขอโทษของคุณจิติ คุณน้ำไม่รับคำขอโทษ เพราะเขาบอกเขาก็ ใช่ค่ะ
ช้ำน้ำใจเหลือเกินลูกเต้าเขาเห็นข่าวของเขาเนี่ย
เขาก็โอ้โห เสียความรู้สึกแล้วก็สภาพจิตใจย่ำแย่ไปหมด
ไหนจะเรื่องทรัพย์สินเขาเสียหายสามสี่วันที่ผ่านมาไม่ได้ทำมาหากินเลย
ที่ทำงานเนี่ยเสียรายได้ด้วยเรื่องค่าชดใช้เยียวยา

จะเป็นเรื่องค่าโทรศัพท์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ที่คุณจิติบอกว่า
พร้อมที่ห้าพันบาทจะชดใช้เยียวยากับเขาเนี่ย
เอาอย่างนี้คุณจิตินัดเจอกันเมื่อไหร่

คุณจิติก็นัดไว้ว่าจะมาเจอเขาก็ไม่มา
เนี่ยวันนี้เพิ่งได้คุยกันเนี่ยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยคุณจิติพร้อมเจอกันเมื่อไหร่ว่ามา แล้วแต่น้ำเลยครับ น้ำอยากเจอกันเมื่อไหร่ อยากให้
ไปด้วยเพราะหนูไม่รู้ข้อกฎหมายเลย เดี๋ยวต้องให้ทนายรณรงค์ช่วยหน่อย เขาว่างมาวันนี้

เราลูกผู้ชายสามสิบเก้าแล้วเราค่อยคุยตั้งสติ
พรุ่งนี้กี่โมงคุณจิติพรุ่งนี้กี่โมงดีสอนอดอนเมือง

ได้ครับ
คุณจิติแล้วเดี๋ยวเจอกับน้ำพรุ่งนี้ทนายรณรงค์เดี๋ยว
จะไปช่วยดูแลแล้วก็ไปเจรจากลายเกลี่ยให้ด้วย

ต้องมานะสัญญาต่อหน้าประชาชนประชาคมแล้วนะ

เขาไม่มาตำรวจดำเนินการตามกฎหมายทุกอันนะมันขึ้นศาลหมดนะคุณมาเนี่ยคุณยังมีทางออกให้ปัญหา
ชีวิตคุณนะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง